นี่เป็นคลิปตอนที่น้องเนี่ยเกิดอาการชักคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนแรกเกิดตอนอายุห้าเดือน
เป็นวัคซีนรวมป้องกันตับอักเสบนะคะเข็มที่สองก็เกิดอาการชักต่อเนื่องตั้งแต่ตอนห้าเดือน
จนถึงตอนนี้อายุสี่ปีค่ะสี่ขวบก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลช่วยเหลือ
จากเป็นเด็กปกติ น้องเนี่ยชักเป็นแม่บอกว่าเป็นพันๆรอบตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่หนึ่งที่ตำบลท่าหมอไซ
แม่ของน้องอาสันซึ่งตอนนี้อายุสี่ขวบกว่าแล้ว
เล่าบอกว่าเมื่อปีหกสองวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
พาน้องไปฉีดวัคซีนที่อนามัย
หลังจากฉีดเสร็จก็นั่งรอดูอาการอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็พากลับบ้าน
ตอนกลับบ้านก็ป้อนยาดักไข้อาบน้ำ
ก็หลับไปประมาณสิบนาทีน้องก็หลับไปนะคะ
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งน้องชักเกร็งตาเหลือกน้ำลายฟูมปาก
รีบพาไปส่งโรงพยาบาลจนะตอนไปเนี่ยก็ชักตลอดทาง
จนถึงมือหมอให้ยากันชักทางสายน้ำเกลือก็หยุด
หยุดชักหลังจากนั้นก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสงขลาทันทีนะคะ
หมอแจ้งบอกว่าหลังจากตรวจสมองเจาะไขกระดูกก็ปกติ
บอกว่าเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนค่ะอันนี้หมอแจ้ง
แม่บอกต่อบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาสี่ปีแล้ว
แล้วน้องเนี่ยชักแบบนี้วันละประมาณสิบรอบอะค่ะ
ชักแบบไม่มีสาเหตุไม่มีแบบหาสาเหตุไม่ได้
รวมแล้วเนี่ยเป็นพันครั้งนะคะ

ติดต่อไปหลายหน่วยงานก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยและเยี่ยมเยี่ยนแต่อย่างใดนะคะ
จนล่าสุดเมื่อห้าเดือนก่อน
อนามัยรณรงค์ให้เด็กไปฉีดวัคซีน
แต่แถวบ้านไม่มีใครกล้าไปฉีดเพราะกลัวจะเป็นเหมือนน้องฮาซัน
อนามัยก็เลยมาหาที่บ้านแล้วก็ขอเบอร์แม่ไปอีก
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
แล้วหนูอยากถามว่าเนี่ยหนูต้องมานั่งรับผิดชอบ
ในสิ่งที่ลูกหนูเป็นแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่เลย
ลูกหนูเกิดมาปกติคลอดมา สามพันแปดร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ
กลับบ้านภายในเจ็ดสิบแปดชั่วโมงเป็นเด็กที่สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดนะคะ
แล้วหนูต้องมานั่งเลี้ยงเด็กคนนึงอะค่ะจากเด็กปกติ
กลายมาเป็นเด็กที่ไม่ปกติมันมันไม่ใช่เหตุผลที่หนูต้องมารับแบบนี้เลยค่ะ
หนูอยากจะถามคุณหมอนะคะว่าทำไมคุณหมอใจร้ายกับลูกหนูจัง
ทำไมคุณหมอไม่เคยเข้ามาเหลวแลลูกหนูเลย
ปีแล้วค่ะหนูรอคุณอยู่คุณไม่เคยมาเลยค่ะ
คุณลองมาเป็นแม่ไหมคะต้องมานั่งเลี้ยงลูกเป็นแบบนี้
ภาระความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
หนูต้องหนึ่งเดือนสามสิบวันนะคะหนูอยู่โรงพยาบาลกับลูกยี่สิบวัน
ล่าสุดแอดมิตรโรงพยาบาลสงขาสิบสองวัน พากระเป๋าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
แม่ก็ต้องดูทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหน
มาช่วยเหลือหรือว่ามาเยี่ยมเยี่ยนแม้แต่เยี่ยมเยี่ยนก็ยังไม่มาด้วยนะคะ
ตอนนี้พัฒนาการคือน้องยังคุยไม่ได้เลยแล้วก็เดินยังไม่ค่อยได้
ต้องประคองทางครอบครัวก็ลำบากมากนะคะภาวะแบบนี้
ก็อยากให้คนที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูเรื่องนี้ด้วยค่ะ ครับ